เขาลือกันว่าพระเอกผิวสีคนนึงนะคะ
เลิกลากับแฟนสาวแล้วที่อยู่นอกวงการ
หนึ่งในนั้นที่เขาเมาส์นะคะก็คือคุณเกรทวรินทรนี่แหละ
ผิวสีผิวเข้มพอดีพอดีเลยนะคะ
ไปเจอเกรทพอดีก็เลยต้องขอจ่อไมค์ถามว่า

เพราะว่าวันก่อนเห็นว่าฝ่ายหญิงอะนะ
ไปยังโพสต์รูปขณะไปดินเนอร์เลย
แล้วก็คนก็คาดว่าเออต้องไปกับเกรสสิ
เจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ผมว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัวมากกว่า
เรื่องอันฟอลโลอะไรเราก็ไม่ได้ซีเรียส
อย่างในข่าวก็เป็นเกี่ยวกับความเจ้าชู้เราถึงเขาถึงหัน

แต่ว่าเพียงแค่อย่างที่บอกว่ามันก็พอคนเราที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน

ก็ยังเจอกันเหมือนเดิมยังเจอกันบ้าง

นี่ไงก็ยังเหมือนเดิมนะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้นนะ จ๊ะ ใช่

ส่วนอีกข่าวดราม่าที่มีแฟนคลับออกมาเชียร์คู่จิ้น

กับมุกดามาวินค่ะให้เป็นคู่จริงนอก
จอชนิดที่แบบปุ๊กลุ๊กฝนซิป
เออผล ฝนทิพย์
คนนี้ค่ะเขาเป็นเพื่อนซีของไม้นะคะ
ต้องประกาศงดคอมเมนต์ฝ่ายชายเลยทีเดียว

แล้วหลังละครคนก็ยังอินอยู่
แต่ว่าไม้เนี่ยเล่นกับใครโดนจับจิ้นตลอดเลยนะ
แสดงว่าเล่นจนคนดูอินจริง